ช่วงตลอดตลาด
ตลาดมาแล้วค่ะเข้าตลาดไปอัปเดตราคาสินค้ากันดีกว่านะคะ
วันนี้ราคาของเนื้อสัตว์อย่างหมูเนื้อแดงเนี่ย
ปรับลงมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมนะคะ
สะโพกไก่ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ห้าบาทต่อฟองนะคะ
มาดูราคาของผักกันบ้างผักกาดขาวค่ะกิโลกรัมละสิบห้า
ผักบุ้งจีนกิโลกรัมละสามสิบสองบาท

แล้วก็พริกจินดาแดงอยู่ที่กิโลกรัมละสี่สิบบาท